ของญาติที่จะไปเยี่ยมผู้ที่อยู่ในเรือนจำเนี่ย
นักโทษตามเรือนจำต่างต่างนะฮะเพราะว่ามันก็มีทั้ง
นักโทษที่ติดก็มีใช่ไหมผู้คุมนะครับหรือว่าทางพบเรือนจำที่ติดก็มีนะครับ
ก่อนหน้านี้เรือนจำที่บุรีรำ นักโทษกลุ่มหนึ่งก็ไปก่อวอร์ด
ใช่นะอ้างว่าเนี่ยเราจะอยู่กันยังไงเขาจะดูแลเราดีไหม
ก็เผาเรือนนอนแล้วก็หนีกันออกมา หาเป็นข้ออ้างแล้วก็ทีนี้ฮือกันใหญ่
ต้องไปไล่ตามจับกันแต่ล่าสุดตอนนี้ทางกรมรัชธรรมเขาก็พยายามที่จะทำความเข้าใจกับ
นักโทษในเรือนจำต่างนะครับว่าการป้องกันนะ
การจะติดเชื้อเนี่ยโควิดสิบเก้าความจริงแล้วมันติดยากติดง่าย
มันจะอะไรยังไงกันแน่ ใช่ค่ะเขาก็เลยทำเป็นโครงการขึ้นมาเป็นโครงการของกรมราชธรรมนะครับ
เพราะว่าป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาความยุ่งยากการจราจนต่างอีก
โดยการให้คุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาผู้ประกาศข่าวที่ก็เพิ่งจะโดนคดีไป
แล้วก็ถูกสั่งจำคุกไปหกปียี่สิบสี่เดือนคืนจอเลยค่ะอืม
คือให้จัดรายการเรื่องเล่าชาวเรือนจำเป็นการให้ความรู้กับผู้ต้องขังในเรือนจำหนึ่งร้อยสี่สิบสามแห่งทั่วประเทศ
เกี่ยวกับโควิดสิบเก้านี่แหละโรคนี้มันเป็นมายังไง
ต้องป้องกันตัวแบบไหนจะติดยังไงได้บ้างอาการแบบไหนอย่างไรคุณผู้ชม
ดูตัวอย่างสักนิดนึงค่ะ จะได้เอาตัวมากักมันปิดไม่ได้
ไอ้ที่จะไปล่ำไปลือกันว่าโอ้ยมีคนติดเรือนจำโน้นเรือนจำนี้
เดี๋ยวเราจะติดเชื้อเดี๋ยวเราจะแยกกันหมดมันเป็นไปไม่ได้
ไปยุไปแย่ไปแยงอันนี้ผมคิดเอง อุ้ยถ้าเราติดโควิด

หรืออะไรยังไงไปปล่อยคงปล่อยข่าว หนึ่ง มันจะทำให้พวกเรา
เนี่ยจิตตก ในยามนี้เนี่ยจิตใจสำคัญเราต้องเข้มแข็งหนึ่ง
สุขภาพเราต้องดีป่วยไข้อื่นที่ไม่ใช่โควิด
เราก็ไม่ควรจะเป็นเพราะเดี๋ยวเป็นแล้วเขาจะสงสัย
เราจะเป็นโควิดเราก็ไม่ควรเป็นต้องแข็งแรง
สองจิตใจเราต้องไม่ตก ที่สำคัญก็คือ
เราต้องบอกกับญาติญาติของเราภายนอก ส่งสัญญาณบอกออกไปว่า
พวกเราสบายดี เป็นห่วงคนข้างนอก อย่าตื่นตระหนก
นี่ฮะคือหลายคนดูแล้วก็บอกว่าโอ้โหคิดถึงคุณสรยุทธ์
ใช่คิดถึงลีลาคิดถึงวิธีการแล้วเห็นโลโก้ข้างไหมคะ
เรื่องเล่าชาวเรือนจำเขาก็ใช้ฟอนต์เดิมนะ
ก็เหมือนเรื่องเล่าเช้านี้ที่คุณสรยุทธ์เคยจัดรายการอยู่นะฮะ
ก็นี่แหละฮะคุณสรยุทธ์ก็จะใช้วิธีการเล่าข่าวแบบนี้
เล่าให้กับเพื่อนนักโทษในเรือนจำต่าง
ได้ฟังได้เข้าใจว่าเออ เราดูแลกันแบบไหนเราป้องกันกันยังไง
ที่สำคัญมีประโยคก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยสื่อไปถึงญาติญาติด้วย
ค่ะแม้จะมาเยี่ยมไม่ได้เขาอาจจะเขียนจดหมงเขียนจดหมายอะไรกันอยู่เนี่ย
ใช่ค่ะ ไม่ต้องห่วงพวกเรา ข้างนอกนั่นแหละ
น่าเป็นห่วง ข้างนอกนั่นแหละดูแลตัวเองกันให้ดีก็แล้วกัน
รายการนี้หลายคนอาจจะรู้สึกอยากดูบ้างเหมือนกันเนาะ
คนที่อยู่ข้างนอกแต่ก็น่าเสียดายนะคะรายการนี้จะออกอากาศในเรือนจำค่ะ
ออกอากาศทุกวันเสาร์หลังจากถ่ายทำเสร็จเนี่ยนะคะ
ทางทีมงานเขาก็จะมีการส่งไฟล์ที่ตัดต่อเสร็จเรียบร้อยครับ
ให้กับเรือนจำทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบสามแห่งทั่วประเทศ
ได้เอาไปเปิดให้ผู้ต้องขังดูในช่วงบ่ายวันเสาร์ค่ะ
คือเขาจะมีกำหนดเวลาอยู่ไงว่าช่วงไหนที่ผู้ต้องขังดูทีวีได้
ก็จะออกอากาศในเรือนจำทั้งประเทศนะคะ นอกจากคุณสรยุทธ์จะมาเป็นผู้ประกาศข่าวเรื่องเล่าชาวเรือนจำแล้วเนี่ย
คุณสรยุทธ์ยังมีบทบาทในการช่วยราชการในโครงการฝึกอาชีพด้วยนะคะ ครับ
สอนเรื่องของการตัดต่อสอนเรื่องของการเทคนิคการถ่ายทำข่าวถ่ายทำละครให้กับผู้ต้องขัง
ก็ถือว่าได้ใช้วิชาชีพแม้ว่าจะอยู่ในสถานที่ที่จำกัดหรือว่าสถานที่ที่ไม่เหมือนเคย
แต่ก็ยังได้ใช้วิชาชีพในการสร้างประโยชน์แก่สังคม เพื่อนักโทษคนไหนสนใจงานด้านนี้ ใช่
เวลาออกไปแล้วเป็นคนดีกลับคืนสู่สังคมเนี่ยก็เรียนรู้จากคุณสรยุทธ์ได้
เขาก็มี วิชาชีพ ติดตัว ใช่ค่ะ มีเพลงด้วย ในช่วงเวลานี้อืม เห็นบอกทำเพลงด้วยเหรอ
จะบอกว่าไม่ใช่แค่นี้อย่างเดียวนะคะเขามีการแต่งเพลงคุณสรยุทธ์ร่วมแต่งด้วยนะคะ
ชื่อเพลงว่าไม่ต้องห่วงฉันแล้วก็มีคุณสรยุทธ์เป็นคนร้อง
มีเจ้าหน้าที่มีผู้ต้องขังเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครร้องออกมาเพื่อให้กำลังใจพวกเราที่อยู่ข้างนอกเรือนจำ
อ่าเขาไปเห็นจากทางรัชธรรมที่เขาลงใน ยูทูบ ด้วย เขาก็เลยเนี่ย ใช่ค่ะ
สื่อกันออกมาบอกว่าเนี่ยคุณสรยุทธ์ เนี่ยที่ร้องอยู่เนี่ย แล้วก็ร่วมแต่งด้วยนะ ใช่
ร่วมแต่งด้วยรวมถึงยังมีนี่ค่ะพบเรือนจำพิเศษกรุงเทพในกริจกระแสทิพย์

ตรงนี้ฉันไม่เป็นไร หรอก เธอเพียงเท่านั้น ที่ตรงนั้นที่น่าเป็นห่วงเขาบอก
วันที่โลกมันโหดร้าย ขอแค่เพียงให้เธอได้พ้นผ่านไป อ่า

แต่ว่าทางกรมรัชธรรมเขาทำขึ้นมาก็เพื่อจะสื่อไปถึงบรรดา

ญาติของนักโทษในเรือนจำ

มีท่อนแรปด้วยก็อย่างที่บอกว่ามีทั้งผู้ต้องขัง
มีทั้งผู้คุมพบ ครับ

ใช่ค่ะคนข้างนอกก็เป็นห่วงคนข้างใน อ่าเนี่ยฮะ
คนข้างในก็ตอนนี้ก็จะได้เข้าใจกันจากเนื้อหาการสื่อ

ว่าโควิดสิบเก้าเนี่ยพวกเราชาวเรือนจำเนี่ย

เราจะดูแลป้องกันตัวเองยังไง
ส่วนคนข้างนอกไม่ต้องเป็นห่วง
เหมือนที่พี่สรยุทธ์บอก

พวกเราสบายดีคนข้างนอกดูแลตัวเองกันดี